เหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะนำเสนอข่าวกันไป

เพราะตอนนี้ญาติไม่เชื่อว่าผู้ตายฆ่าตัวตาย
มองว่าอาจถูกฆาตกรรมหรือฆ่าชิงทรัพย์
ด้านหลังเราที่เห็นศพของผู้หญิงเป็นข้าราชการวัยเกษียณ
ถูกเผาแล้วยัดอยู่ในโอ่งนะคุณคิง
ที่สำคัญคือมีจดหมายลาตายตัดเพาะต่อว่าเรื่องของหนี้สินต่าง
แต่ทำไมญาติถึงไม่เชื่อว่านี่คือการฆ่าตัวตาย
มาดูเรื่องนี้เพราะว่าศพที่พบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยศพนี้คือนางยุพินอายุหกสิบสามปีเขาเป็นข้าราชการเกษียณค่ะ
สภาพตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าถูกไฟไหม้เกรียมตั้งแต่บริเวณคอไปจนถึงบริเวณเท้า
ศพเนี่ยถูกพบอยู่ข้างๆโอ่งที่แตกแล้วด้วยนะคะ
ไปตรวจสอบบริเวณบ้านทั้งบริเวณชั้นหนึ่งและชั้นสองเอง
ไม่มีร่องรอยของการรื้อค้นหรือร่องรอยของการต่อสู้แต่อย่างใด
แต่อย่างที่บอกมีจดหมายลาตายค่ะ
ถูกเขียนด้วยลายมือแล้ววางเอาไว้ที่โต๊ะรับแขกภายในบ้าน
พูดถึงเรื่องของหนี้สินและความอัดอั้นตันใจ
ที่ถูกหลอกให้ไปร่วมลงทุน
คนตายที่มาพบศพของนางยุพินเป็นคนแรกคือนางฉลาดนุติพันธ์
บอกแบบนี้นะคะว่านางยุพินเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
ช่วงเที่ยงลูกสาวของนางยุพินโทรมาหาเธอ
แล้วบอกว่าให้ไปดูแม่ที่บ้านหน่อย
เพราะลูกสาวของยุพินอยู่ที่ปราจีนบุรี

ก็เลยตัดสินใจชวนน้องสาวอีกคนกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเป็นเพื่อน
มาถึงพยายามตะโกนเรียกยุพินยุพิน

ก็เลยตัดสินใจปีนรั้วเข้าไป
จนกระทั่งไปเจอว่ายุพินกลายเป็นศพค่ะ
ที่ผ่านมายุพินเป็นคนดีไม่มีปัญหากับใคร
อยู่บ้านคนเดียวไม่นานมานี้
เพิ่งได้เงินปันผลสหกรณ์ตำรวจ
แล้วเอาเงินไปถ่ายเอาทองที่เอาไปจำนำไว้เป็นจำนวนมาก
นี่ข้อมูลจากญาติคนนี้นะคะ

ญาติคนนี้ชื่อคุณองค์อาจณสุวรรณ
เล่าแบบนี้ว่าสองวันก่อนเนี่ย
ยังเห็นยุพินใส่นาฬิกานาฬิกาอันหนึ่งนะ
ซึ่งนาฬิกานี้น่าแปลกใจนะคุณคิงคุณผู้ชม

ทีนี้ทางด้านคุณป้าองค์อาจที่เป็นญาติของคนตายเนี่ย
คุณยุพินเนี่ยเล่าก็เลยแปลกใจว่า
เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ายุพินจะฆ่าตัวตายจริงๆ
ทำไมต้องไปถอดนาฬิกาแล้วเอาไปทิ้งไว้ที่ถังขยะด้วย
แล้วก็เท่าที่รู้มาเหมือนมีคนมาพยายาม
ชักชวนให้ยุพินไปลงทุนธุรกิจ
ตัวเธอเองเรื่องนี้ไม่ได้ทราบรายละเอียดมากนัก
แต่ก็รู้มาจากลูกสาวของคนตายภายหลังว่า
บัญชีของยุพินมีการโอนเงินออกไปถึงสองล้านบาท
และและเธอเองยังไม่ปักใจเชื่อด้วยนะคะว่า

เพราะเป็นวิธีการที่มันดูโหดร้ายเกินไปค่ะ
โหดโหดมากเลย
ดูสภาพแล้วมันโหดโหดร้าย

คนเราฆ่าตัวตายมันทำไมอะ
ไม่จะกินไอ้ชงเหมือนเหมือนอะไรอะเหมือน

แล้วโทรศัพท์ก็วางอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
ก็คือเหมือนเตรียมเอาไว้จะกินแต่ก็ไม่ได้กิน

แล้วก็นาฬิกาที่ใส่ประจำเห็นเราเห็นว่าเขาใส่ประจำ
เห็นใส่ไปเวลามีงานไปงานศพอะไรเห็นใส่

นี้จากข้อมูลที่ตำรวจได้นะคุณผู้ชมคะตำรวจชุดสืบสวนของสภแม่ริมค่ะ
ก็เลยหาเบาะแสก็ดูพวกกล้องวงจรปิดแต่ไม่เห็นว่ามีบุคคลใดเข้าไปในบ้านของคนตาย
และอย่างที่บอกไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆด้วย
มันมีเรื่องของรายรับรายจ่ายจดหมายแจกแจงหนี้สินเอาไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีการเขียนทิ้งท้ายไว้ถึงเรื่องของทรัพย์สินที่เหลือ
แล้วก็บอกไว้ด้วยว่าให้ฝากไว้กับใครบ้าง
ท้ายจดหมายยังเขียนบอกด้วยว่าแม่ขอโทษด้วยถ้าหากชาติหน้ามีจริง
ขออย่าพบแม่คนนี้พบเอกสารกรมทัน
เอกสารผู้รับมอบผลประโยชน์วางไว้บนโต๊ะด้วย
เจ้าหน้าที่ไปดูโทรศัพท์ของยุพินคนตาย
เห็นว่าเหมือนมีการลงทุนธุรกิจออนไลน์ต่างเนี่ยคุณ
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
มีการลักษณะลงทุนแล้วก็เหมือนถูกหลอก
ให้ทำภารกิจเพิ่มเติมแล้วใช้เงินในการลงทุนไปเรื่อย
มีการโอนเงินไปยังบัญชีเครือข่ายของธุรกิจนี้เกือบเจ็ดล้านบาท

ก็มีการนำเงินทยอยใช้หนี้ญาติพี่น้องคนที่เคยยืมมา

ตำรวจบอกเดี๋ยวเร่งคลี่คลายคดีนี้นะคะ
สอบสวนทุกมิติยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งค่ะ
แล้วก็ยังเจอพวกเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนน้ำมันพืชเทียนไขอยู่ด้วยนะคะ
ที่บ้านเนี่ยแล้วก็ยังมีการตรวจหาสร้อยคอทองคำหนักสิบบาท
ซึ่งญาติให้ปากคำว่าผู้ตายไปเอามาจากญาติอีกคน

แล้วตกลงสร้อยคอทองคำอยู่ที่ไหนนะ อืม
ก็เลยอาจจะเป็นปมที่ทำให้ทางครอบครัวและญาติสงสัยว่าตายเพราะอะไรกันแน่